สวัสดีค่ะ

เออใช่ พอแล้ว เข้าถึงเรื่องของความสนุกในวันนี้กันหน่อย มีหลายเรื่องหลายราวให้ได้ เอาค่ะ
ติดตามกัน ทั่วทิศ ทั่วถิ่นแดนไทยแน่นอน อะก่อนอื่น ก่อนอื่น
ขอคุณผู้ชมส่งข้อความมาทักทายกันสักนิดหนึ่ง

รักน้องใบตองน้อยแต่รักนาน
คุณผู้ชมก็ไลน์กันมาคุยกับเราได้นะครับ

วันนี้มีเรื่องราวสนุกมาฝากเพียบเช่นเคยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปที่แรกพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกครับ

โอ้โหมีถ้ำหินงอกหินย้อย

เขาได้รับฉายาว่าเป็นถ้ำนางสิบสองเลยทีเดียวนะครับ

มียักษ์เหรอมีหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันครับ
ก็ถ้ำนางสิบสอง ก็ต้องมียักษ์ใช่ไหม
ต้องมีนางยักษ์ นางยักษ์ซ้ำตา
ที่นี่ไม่มีไม่ต้องไปกลัวไปเที่ยวได้แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ
นี่แหละครับถ้ำนางสิบสองแห่งนี้นะครับ
กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว
พากันไปเดินทางไปท่องเที่ยวและสัมผัสอากาศหมอกเย็นที่สบาย
ในช่วงของวันหยุดอยู่ที่อำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิศนุโลกครับซึ่งเป็นอำเภอเล็กนะครับ
ที่ถูกอบล้อมไปด้วยขุนเขาหินปูนกว่าสามร้อยล้านปี

พูดแบบหลายร้อยล้านปีแบบนี้เนี่ยนึกถึงไดโนเสาร์

อาจจะเป็นที่อยู่เก่าของไดโนเสาร์อย่างนี้

เขาบอกว่าจุดเด่นของการท่องเที่ยวที่นี่นะครับที่อำเภอเนินมะปรางเนี่ย
อยู่ที่ความงดงามของธรรมชาติและถ้ำต่างตามภูเขาหินปูนนะครับ
ที่แต่ละแห่งมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป
โดยเฉพาะถ้ำนางสิบสองนะครับในหมู่บ้านมุงใต้
ที่กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในขณะนี้ครับ
เนื่องจากเป็นถ้ำที่สามารถเดินทะลุยอดเขาได้
ในระยะทางกว่าสามกิโลเมตรนะครับ
และอยู่ในบริเวณวัดบ้านมุงครับ
ภายในถ้ำนางสิบสองนะครับจะพบกับนางสิบสองอยู่ในนั้น
ไม่ใช่ไม่มีแล้วไม่มีนะ

จะเจอกับนี่ต่างหากเราหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามแตกต่างกันไป
ทำให้ในช่วงวันหยุดครับมักจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม
และเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปในถ้ำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตอีกด้วยนะครับ
เห็นคุณบอกว่าคุณเป็นคนพิศนุโลก

ผมต้องพูดตรงด้วยความสัดจริง

เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
เพิ่งจะค้นพบกันมาแล้วก็ถือว่าช่วงนี้

ใช่หน้าฝนแบบนี้บางคนอาจจะชอบเที่ยวก็ได้

ท่องเที่ยวสวยงามในเมืองไทยที่

ถ้าพูดถึงเรื่องตุงตุงไหม

คุณรู้จักตุงไหมรู้จักตุงไหม
เออเขาเป็นเอกลักษณ์ของชาวภาคเหนือนี่แหละค่ะ
ซึ่งเขาจะจัดทำขึ้นในช่วงเทศกาลต่างนั่นเอง
แต่ว่าที่พยาวแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาไม่ได้ทำจากผ้าหรือว่าจากกระดาษ
ตุงอันนี้เขาทำจากอลูมิเนียม

และก็มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น

แล้วไม่ใช่ว่าทำกันง่ายนะ

หรือว่าพ่ออุ้ยคำวัยแปดสิบสามปี

ตอกลวดลายเปลวกระหนก

เพื่อทำตุงหรือทงแขวนที่ชาวล้านนา

พ่ออุ้ยคำเป็นคนออกแบบเองค่ะ
โดยศึกษามาจากคัมภีร์ใบลาน
ตำนานมหาเวชสันดรชาดก
หรือว่าก่อนพุทธกาลนั่นเอง

จะใช้ผ้าหรือกระดาษอย่างที่เราเคยเห็นกัน

มีการนำนี่แหละค่ะแผ่นอลูมิเนียม

ใช่ตัดออกมาให้เป็นรูปทรงของตุงแต่ละชนิด

ก็นี่แหละค่ะทำลวดลายออกมาเป็นแบบนี้

แต่จะมีคนมาขอเช่าไปบูชานั่นเอง
แล้วก็ทำบุญถวายพระตามวัดต่าง
นับเป็นการทำบุญทำกุศลอันยิ่งใหญ่เลย

ปัจจุบันตุงลายเปลวกระหนก
มีที่จังหวัดพยาวแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ

ทำมาได้ สิบกว่าปีละ
คนเดียวหมดออกแบบคนเดียว
หมดประเทศไทยมีนี่ที่เดียว

ได้ถ่ายทอดวิชาทำตุงทั้งหมด
ให้กับพระคุณพระราชปริยัติ
เจ้าคณะจังหวัดพยาว
ซึ่งเป็นลูกชายได้ทำการอนุรักษ์เอาไว้แล้ว

พระเถระชั้นผู้ใหญ่นำไปประดับในวิหารหรือโบสถ์ต่างๆในหลายจังหวัดของทางภาคเหนือด้วยค่ะ

อย่างที่บอกไปว่ามีวิธีการดัดแปลงด้วยการใช้สังกษีหรือว่าแผ่นอลูมิเนียม
มันก็จะยืดอายุการใช้งานของตุงได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้เหลือบมองไปในไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมาพูดคุยกับเรา
แหมมีมาพูดคุยวันนี้วันนี้เรามีอะไร

ก่อนที่จะไปบอกว่ามีอะไรมีอยู่หนึ่งข้อความโดนใจมาก

ก่อนเร็วเป็นไงยิ้มหน้าบานได้ทั้งวันกับข้อความแบบนี้ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมส่วนในช่วงนี้รายการตลอดข่าวของเราจะมีอะไรบ้างนั้น

คุณผู้ชมเห็นแล้วต้องลุกขึ้นมาเต้นกับพวกเราแน่นอน

มาที่นี่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหาร
นั่นก็คือร้านก๋วยจับน้ำใส
โปรดติดตามโปรดติดตาม